ติดตามความคืบหน้าหลังจากที่

ทางอุทยานแห่งชาติเขาแหลมที่กาญจนบุรี

มีนักท่องเที่ยวตกเขา
บริเวณห้วยปั่นป้องหรือว่าห้วยป่งป้ง

แต่ถ้าเป็นชื่อเรียกจริงก็คือน้ำตกร้อยวา
ที่ป่ากองม่องทะที่ตำบลไล่โว่
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ระดมกำลัง
ภาคพื้นทั้งบนอากาศ
ในการเข้าไปค้นหานักท่องเที่ยวที่หายไป

เป็นชายสี่คนหญิง๑คน

เดินเท้ากันเข้าไปกว่าสี่ชั่วโมง
แล้วก็พอไปพบเจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็จะต้องเคลื่อนย้ายลำเลียงผู้บาดเจ็บโดยด่วน
เอาฮอบินขึ้นไปตอนแรกโอ้โหบินขึ้นยากเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจฝนตกตลอดเวลา
ฮอไปก็ต้องโรยตัวลงไปช่วย
เพราะว่าจุดที่นักท่องเที่ยวตกไปคือร่องเขาหรือว่าเป็นเหวลึกนี่แหละนะครับ
กว่าจะโรยตัวขึ้นมาได้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับ

หายไปเพราะไปเดินทางท่องเที่ยวที่น้ำตกร้อยวาหมู่สองตำบลไล่โว่แห่งนี้
หนึ่งในห้าคนคือนายนิพนธ์วงทัพ
เกิดอุบัติเหตุตกเขาบาดเจ็บสาหัสขาหักหัวกระแทกพื้นและสมองบวมครับ
ช่วง๕ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
กู้ภัยทหารกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้าและกู้ภัยอุทยาน
เดินเท้าแบกหามผู้บาดเจ็บ
มาถึงบริเวณลานจอดฮอชั่วคราวที่หน่วยพิทักษ์ป่าพระบุง
โดยใช้เวลาเดินเท้าคุณเก้าชั่วโมง
เขาบอกค่อนข้างยากลำบากจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่สื่อสารได้รายงานสถานการณ์ต่อพันเอกชูพงสายอุบล
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
เพื่อนำข้อมูลประชุมหาบรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประเมินสถานการณ์ถึงการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในครั้งนี้
ก่อนมีความเห็นร่วมกันว่าอาการของผู้บาดเจ็บไม่วิกฤต
ได้รับน้ำเกลือและอาหารขณะลำเลียงแล้ว
พอเดินเข้าไปคุณมีทั้งเจ้าหน้าที่ทหาร
เจ้าหน้าที่อุทยานแพทย์พยาบาลเข้าไปด้วยหมดเลยนะฮะ

แล้วก็เข้าไปปฐมพยาบาลแล้วก็ดูแลผู้ป่วยในเบื้องต้น

เห็นควรว่าควรจะให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนที่หน่วยพิทักษ์ป่าพบุง
และในวันนี้สภาพอากาศ
ถ้าสภาพอากาศเปิดนะคุณไม่มีฝนตก
จะนำฮอลำเลียงส่งโรงพยาบาลสังขระบุรีต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ทีนี้พื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่พื้นที่ที่ให้คนเข้าไปง่าย
คืออย่างน้อยต้องมีคนนำทางเข้าไปเนี่ยนะคะแต่ว่ากลุ่มนี้
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จากการสอบถามข้อมูลจากเพื่อน
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่ชอบเดินป่ามาก

แล้วก็รอบนี้ที่เข้าไปมีแผนที่ทางทหาร